อยู่ที่กันที่ก้อยรัชวินแล้วกัน
คุณก้อยรัชวินเนี่ยนะคะหลายคนค่ะก็ทราบกันดีว่าเป็นหวานใจของคุณตูน
เป็นคนที่ริเริ่มโครงการเก้าคนละเก้า

ถึงภาพความประทับใจอันนั้นคุณก็ให้เหตุผลแบบนี้ค่ะ

แล้วก็อยากจะเป็นจุดริเริ่มนั้นให้ทุกคนมาทำความดีกันค่ะ
หลายคนที่เป็นห่วงสุขภาพของนักร้องหนุ่มตูนอธิวรา
ผู้ริเริ่มกิจกรรม เก้า คนละ เก้า
เพื่อโรงพยาบาลบางสะพานที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นไปหมาดๆด้านหวานใจอย่างก้อยรัชวินก็ได้ออกมาเผยว่าตอนนี้นักร้องหนุ่มร่างกายแข็งแรงดี
ภาพจากแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เห็นว่าทั้งคู่มักโพสต์ภาพความทรงจำดีๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการทำกิจกรรมนี้

ก็เป็นเพราะว่าคิดถึงบรรยากาศแห่งความอบอุ่น
และอยากให้โครงการนี้เป็นแรงบันดาลใจของทุกคน
ที่จะหยิบยื่นน้ำใจให้แก่กัน
แม้ว่าช่องทางในการให้อาจจะไม่ได้ออกมาในรูปแบบของการวิ่ง
แต่อยากให้ทุกคนร่วมกันหยอดกระปุกออมเงิน
เพื่อรวบรวมนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล
ที่กำลังขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่อีกเป็นจำนวนมาก

คุณหมอ นัดไปตรวจเลือดเพื่อเหมือนกับเช็คเรื่องของ การสลายตัวของกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยปรากฏว่าค่าค่าค่าสลาย
ตัวก็ไม่ขึ้นคือไม่แทบจะ ขึ้นน้อยมากคือบุบสลายน้อยมาก
เขาคงมีพลังพิเศษอะพลังวิเศษในตอนนั้นที่เขาวิ่งไป
มันทำให้ร่างกายเขาแทบจะไม่ไม่เสื่อมมาก

คือหลายคนก็มาถามนะว่าอยากให้ไปช่วยที่นั่นที่นี่อะไรอย่างนี้
เราก็ย้อนกลับมามองดูตัวเราเอง
จริงแล้วเราก็เป็นคนตัวเล็กคนนึง
เพราะว่าเราคงไม่สามารถวิ่งไปในทุกที่ได้
ในทุกเดือนหรือทุกวันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าตั้งใจว่าการวิ่งนี้อยากจะอยากจะทำให้ต่อเนื่อง

หรือเป็นเหมือนกับกล่องรับบริจาคในโครงการเก้าค่ะ
ให้คนไทยช่วยกันหยอด ห้าบาทสิบบาทต่อคน
แล้วก็รวมสะสมไว้หนึ่งปี
แล้วเราก็เอาไปมอบเอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลน
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการช่วยเหลือที่ยั่งยืนต่อไป
ก็เป็นหวานใจนะคะที่ออกมาพูดแทนค่ะ
พี่ตูนได้เริ่มการทำความดีแล้วคุณผู้ชมล่ะคะ
ได้เริ่มหรือยังคะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป